แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูเช้าแบบนี้มันมีคลิปน่ารัก
แล้วดูแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นไอเดียของเด็กสมัยนี้
เด็กระดับมัธยงมัธยมเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ
จะบอกให้ ผมอยากให้ดูก่อนเพราะว่าอะไรผมพูดแล้วคุณจะต้องไปดู ยังไงคะ
ไปดูฮะว่าคลิปนี้มันสนุกขนาดไหนฮะ

นี่คือสแตนอินจาพนมอีกทีหรือเปล่าคะคุณ

คุณจำวลีเด็ดนี้ได้ไหมล่ะจากหนังเรื่องนี้

ช้างกูอยู่ไหน เออ

เอ้า
ช้างกลายเป็นกบอะ

นับวันยิ่งตลกนะพวกคุณเนี่ย
ทีมงาน เห็นไหมต้องขอบคุณทีมงาน

ถ้าไม่มีทีมงานมุกคุณไม่ฮาเลยนะ

คุณผู้ชมฮะเด็กเหล่านี้เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริง
ไม่รู้ว่าคุณครูไม่เข้าสอนหรือยังไงฮะ
ใช้เวลาตอนพักไงเห็นไหม

เดียวแบบว่าทีเดียวนะเป็นเทคเดียว
แต่อาจจะหลายเทคแหละแต่ก็คือเป็นลองเทค

น้องเขาก็ลองทำแบบนี้ดูแล้วดูสิครับ
วุ่นวายกันทั้งชั้นเลยฮะ

ฉากเปิดนี่ถือว่าน่าประทับใจเลยนะ เป็นไง

ปั๊บ

หาดูได้ในโลกโซเชียลเพราะว่าคลิปนี้ดัง
อนาคตเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ ใช่

มีความชื่นชอบแบบนี้ก็ไปเป็นสแตนอินได้นะ

อันนี้พูดจริงนะมีสาระเห็นไหม

ไหมไม่เคยพูดอะไรไร้สาระเลยอะ
ถ้าเกิดน้องสนใจก็สามารถ

ไปเรียนรู้วิธีการแบบป้องกันตัว
ที่ถูกต้องจะได้ไม่บาดเจ็บด้วย

แล้วไม่ได้มีการโดนตัวกันแบบรุนแรง

จินตนาการของเด็กเวลาดูหนัง

อยากเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้ ผมก็มีอยู่ช่วง

เจอใครก็ต้องช้างอยู่ไหน